สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ คุณผู้ชมคะ
ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวที่น่าตกออกตกใจอยู่ไม่น้อย
คือเมื่อวานนี้นะคะทีมนักแสดงแล้วก็กองรายการเขาออกอาการตกใจ
จู่นักแสดงอารมณ์ดีอย่างคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มเนี่ย
เกิดอาการวูบกลางกองถ่ายจนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนะคะ

สองร้อย สองร้อยนี่ถือว่าสูงมากนะคุณนะแล้วเจ้าตัวก็มีความกังวลว่าจะมีอาการเหมือนคุณพ่อสีหนุ่มเชิญยิ้ม
ที่เคยเป็นเบาหวานป่วยความดันสูงจนเส้นเลือดในสมองแตกนั่นเองนะคะ
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้ติดต่อสอบถามความคืบหน้าอาการป่วยล่าสุด
กับคุณแหม่มเบนจมาสทางด้านภรรยานะคะ
เรื่องต้นความดันของคุณเจี๊ยบลดลงแล้ว
แต่ก็ยังถือว่าสูงอยู่ก็คือ๑๕๐ก็ยังสูงอะนะคะ

แต่โชคดีที่ไม่มีปัญหาเรื่องโรคเบาหวานหรือว่าไขมันอุดตันตามที่กังวล
สามารถรับประทานอาหารเองได้หน้าตาก็สดใสดูได้จากภาพที่ส่งมาให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราดูนะคะ
ก็มีอาการที่สดชื่นแล้วก็ยิ้มได้แล้วนะคะ
และวันนี้ค่ะก็จะออกจากโรงพยาบาลกลับมาพักฟื้นที่บ้านต่ออีก สี่ถึงห้า วัน
ถึงจะกลับไปทำงานได้ตามปกติ
โดยคุณหมอแนะนำว่าให้พักผ่อนมากอย่าโหมงานหนัก
และที่สำคัญต้องลดพฤติกรรมการดื่มด้วย
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยตามปกติแล้วคนที่ป่วยเป็นโรคความดันสูงเนี่ย
ส่วนใหญ่มักจะมาจากการดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่นะคะ
รวมไปถึงพักผ่อนไม่เพียงพอ
ที่สำคัญทานอาหารรสจัดค่ะ

อันนี้ก็ต้องงดต้องเบาลงด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีแหละว่าคุณพ่อศรีหนุ่มก็มีอาการแบบนี้
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้พี่เจี๊ยบอาจจะต้องดูแลรักษาสุขภาพมากขึ้น
อีกนิดนึงนะคะเขาบอกว่าการออกกำลังกายสามารถที่จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับโรคที่มาจากความดันพวกนี้ได้เหมือนกัน
แต่ว่าอย่างพี่เจี๊ยบอย่างนี้ก็อาจจะต้องทำงานหนักด้วยหรือเปล่า

ก็ต้องหาเวลาพักผ่อนดูแลสุขภาพด้วยนะพี่เจี๊ยบนะด้วยความปรารถนาดีจากบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ สู้ๆนะคะ